ช่วงนี้พาไปดูคลิปอุบัติเหตุสั้นที่เกิดขึ้นนะคะ

แล้วก็เป็นจังหวะที่ถูกขี่มอเตอร์ไซค์

ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่เหตุการณ์ต่อจากนี้

เป็นคลิป เอาเอาเอาเอา แค่สิบ
ห้าวินาทีแต่นี่แหละค่ะ
ไปบิดอะนะฮะ เออคือเหมือนเขาตกใจอะค่ะ
ตอนแรกเนี่ยคือจริงๆตกใจตั้งแต่ที่เลี้ยวมาแล้วพอดีมีรถมาก็เลยรีบกดเบรก

เหมือนมือมันไปบิดคันเร่งพอดีแล้วเนี่ย

เออเป็นอีกทอดหนึ่งไปเลยนะคะ
ชายจะช่วยจับก็อ้าวไม่ทันแล้ว
อืมทีนี้ดูสภาพถนนและด้านบนที่เป็นรางรถไฟฟ้าเนี่ยก็กรุงเทพมหานครเนี่ยแหละค่ะ
เวลาในคลิประบุว่าเป็นห้าโมงเย็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
และคนในคลิปผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นชาวต่างชาติ
สาเหตุที่รถพุ่งออกไปหลังจากที่ล้มเนี่ยนะคะ
ผู้ชำนาญด้านเครื่องยนต์เขาสันนิษฐานไว้สองประเด็น
ประเด็นแรกคันเร่งน่าจะค้างแล้ววิ่งไปเอง
ประเด็นที่สองผู้หญิงคนนี้คงเผลอบิดคันเร่งตอนยกรถ
เพราะว่ามือจับอยู่ตรงคันเร่งพอดีค่ะ
ก็ขอแนะนำคนขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคนเลยนะคะว่า
เวลาจะขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าเวลาถ้าเกิดเหตุการณ์รถล้มแบบนี้
สิ่งแรกที่คุณต้องทำเลยนะคะคือ
ดับเครื่องก่อนแล้วค่อยเคลื่อนย้ายหรือว่ายกรถ

แต่สิ่งแรกที่ต้องทำก่อนคือ
ดับเครื่องไม่อย่างนั้นอาจเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ อืม